คุณผู้ชมค่ะก็ว่านะช่วงโควิดแบบนี้ไอ้โควิดเราก็กลัวใช่ไหม
แต่ว่าฟิตหุ่นเราก็ต้องฟิตด้วย
หลายคนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนไม่เป็นไรจ้ะ
ก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวหรือว่าเที่ยวทงเที่ยวทิพย์กันไป

ทริปทะเลทริปนี้แน่นอนที่สุดนะคะ
สมุยเนี่ยลุกเป็นไฟตามคาดจ้ะ
วุ้นเส้นเนี่ยเขาอวดหุ่นผิวสวยนะ
บีกินี่ไม่ว่าจะสีอะไรเธอก็รอดนะคะ
ขับผิวให้มันดูแบบดูดีมากยิ่งขึ้นนะ
เอออย่างว่าก็ว่าแหละนะบิกินี่สีม่วงขนาดนี้
ถ้าคนผิวคล้ำหน่อยก็จะแบบเออก็นิดนึงเนาะ

บอกเลยก็ปั๊วมากเลยนะคะ

ถ้าเป็นภาษาอีสานบานเฮ่านะคะถ้าใส่สีม่วงแบบนี้
สีผิวแบบว่าเข้มขึ้นมานิดนึงมันแหล่ค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็คือยกให้เธอสวยนะคะแต่ว่าคือเราสีผิว
คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความขาวดีกว่า
ควงกันไปพักผ่อนชิลนะเออ
ไปกันหลายเกาะเลยจ้ะไล่มาตั้งแต่เกาะพีพีเกาะห้องเกาะยาวใหญ่เกาะไข่ใน
แซ่บระดับเมพิชนาธิ์บอกเลยนะคะว่าไม่ทำให้ผิดหวัง
เธอคนนี้ระดับสวยอินเตอร์จริงคุณผู้ชมค่ะ
แต่ละแฟชั่นเซ็ตนะนี่หุ่นดีขนาดนี้คุณผู้ชม

เออคุณผู้ชมกลัวไม่หนำใจขอส่งท้ายที่อีกหนึ่งสาวดีกว่า
คนนี้ค่ะมีแบบว่าเป็นแบบแบ๊วด้วยนะ
จะเป็นตุ๊กตา เออ ไม่ให้อะไรต้องร้องเพลงนำมาก่อน ลุลา
เพราะว่าเธอเปลี่ยนลุคไง อันนี้เขาไปเที่ยวที่ไหนคะเนี่ย?

จัดระเบียงห้องนอนซะหน่อยค่ะเหมือนบ้านพักตะอากาศริมทะเลไปเลย
อวดหุ่นเสียนะจ๊ะในไปเที่ยวทริปชุดว่ายน้ำแบบเก๋
คือเราไม่ค่อยได้เห็นลุลาในลุคนี้เท่าไห
ดิฉันตามดูยูทูปช่องคุณลุลานะ
ดูตั้งแต่เขาไปเลือกต้นไม้แต่ละต้นเลือกเก้าองเก้าอี้

ใครถ่ายให้อะ เอาเหรอโอ้อะเป็นไอเดีย ดีตั้งกล้อง

ฉันอยากรู้เฉยเพราะว่าเราอยู่คนเดียวอะเนาะ
เผื่อเราจะได้ไอเดียแบบเขาตั้งกล้องบ้างนะคะ